อันนี้คุณผู้ชมมาแถวบางขุนเทียนเนี่ยมี คนไปเจออืม
จังเลยอะเหม็นจังเลยอะเนี่ยข้างหลังเนี่ยคุณผู้ชมทีแรกนึกว่าซากหมา
ที่ไหนได้คุณผู้ชมเป็นคนถูกฆาตกรรม
แล้วสภาพที่เขาโดนเนี่ยมีทั้งรอยโดนปืนยิง
มีแผลแทงโดนแทงเนี่ยพลุนเลยคุณผู้ชมฮะ

ไม่รู้โดนอะไรมานี่สิพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
และตำรวจสอนอท่าข้ามพร้อมแพทย์และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

ที่ดินตรงนี้มันเป็นเหมือนสวนรกร้างอะนะ
กลางซอยท่าข้ามยี่สิบแยกแปดแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนครับ
เจ้าหน้าที่ไปถึงพอไปดูแล้ว
น่าจะอายุสัก สามสิบสี่สิบ ปีนอนหงายอยู่เลยในร่องสวนติดกำแพง
แล้วก็แบบที่พี่น้ำแข็งโปรยไว้ตั้งแต่ช่วงที่แล้วคือ
มีเศษใบไม้สุมไว้กองไว้
เหมือนต้องการอำพรางไม่ให้คนมาพบเห็นครับ
ในศพเนี่ยไม่มีเอกสารระบุตัวตน
แล้วก็ใส่เสื้อแขนสั้นสีน้ำตาลสกรีนเป็นภาพนะ
เป็นภาพหลวงพ่อทองกลึงวัดเจดีหอยจังหวัดปฐุมธานี
นุ่งกางเกงยีนขายาวไม่สวมรองเท้า
แต่พวกทรัพย์สินอะไรที่ติดตัวก็ยังอยู่ครบนะคุณผู้ชม
นิ้วนางข้างซ้ายก็มีแหวนเงินหนึ่งวงแล้วก็ต่างหูหนึ่งข้าง

มีแผลโดนยิงด้วยปืนลูกซองเข้าหน้าอกหกนัด
ทะลุแผ่นหลังเลยแล้วก็ท้ายทอยด้วย
และมีแผลโดนมีดแทงลำคอและตามร่างกายอีกหลายแห่งเรียกว่าพรุนคุณผู้ชม
แต่เบื้องต้นสันนิษฐานว่า ว่า
ผู้ตายน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสองวันนับจากเวลาที่พบศพ

ก็เปลี่ยนสภาพไปเยอะแล้วคุณผู้ชมส่งกลิ่นด้วย
คนที่พบศพคนแรกคือคุณจินชการครับ

เล่าให้ฟังว่าตอนเช้าเนี่ย ลูกสาวเนี่ยมาบอกผมมาบอกผม

ก็เลยเดินเลาะเลาะเลาะไปหารอบบ้าน
จนมาเจอตรงจุดนี้เลยครับที่มันมีเศษใบไม้ปกคลุมอยู่
ทีแรกยังคิดว่าเป็นซากหมาด้วยซ้ำ
ส่วนตัวเนี่ยตัวพี่จินชากาเนี่ยเชื่อว่า

ซึ่งสวนนี้เป็นที่ร้างครับตอนกลางคืนเนี่ย

เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรมาเป็นรั้วรอบขอบชิดเลยครับ
เราก็ยังคิดว่าเป็นหนูตายหรือหมาตาย

อ้าว เห็นเห็นเห็นมืออะ
แต่เราก็ยังคิดว่าเป็นขาหมาชี้
ตอนแรกเราคิดว่าเป็นหมาเป็นสุนัขเลยอะ
หมาอะไรใส่นาฬิกาวะ

ผมก็กระโดดย้อนกลับมาบอกกับแฟนเลยว่าคนตาย

เพราะปกติทุ่มกว่าสองทุ่มผมเข้าบ้านสวดมนต์อาบน้ำนอน
และข้างบ้านเนี่ยถ้ามีอะไรเขาจะโทรแจ้งผม

เห็นชี้มานึกว่าขาสุนัขที่ไหนได้มีนาฬิกาอยู่ด้วย
ก็เลยรู้ว่าเป็นศพคนนะคุณผู้ชม

ศพเนี่ยน่าจะถูกฆ่ามาจากที่อื่น
แล้วเอามาทิ้งอำพรางในที่ดินตรงนี้ครับ
เดี๋ยวจะเร่งหาบ่อแสคนร้ายต่อไป
ส่วนใครที่สงสัยว่าเอ๊ะรู้จักรู้จักผู้ตายนะ
แล้วอาจจะรู้เรื่องราวว่าผู้ตายมีปัญหากับใครอะไร

เผื่อว่าจะมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ครับ
นี่คือเสื้อที่นะครับ ศพใส่อยู่นะครับ ศพ